เรื่องเตือนภัยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเขานั่งมากับภรรยา
เขาก็แวะข้างทางซื้อหอยหอยแมลงผู้หอยแครง
เขาก็คิดว่าซื้อแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกสักสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
ไม่ล็อกรถแล้วก็ติดเครื่องเอาไว้ด้วย
พอกลับไปในรถเท่านั้นล่ะสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหายไป
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่แบบหน้าตาตกใจทั้งคู่ทั้งสามีภรรยาเลยค่ะ
เขาก็โอ้โหซื้อหอยสี่ร้อยเสียทองคำไปหนึ่งบาท

เนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ โอ้ ครับ
ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตทนะคะที่อำเภอเมืองชนบุรีนี่แหละ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะรถคันนี้เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อ
คนขับชื่อว่านายประมูลปวะถาอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
มากับภรรยาค่ะชื่อว่านางแดงอายุสามสิบสี่ปี
ทั้งคู่ยืนรอให้ปากคำกับตำรวจสีหน้าตกใจมาก
คุณพี่ประมูลบอกว่าเขาขับรถไปส่งน้ำตาลทราย
ที่โรงงานอ่าวอุดมที่ศรีราชา
ขับรถกลับแล้วเนี่ยค่ะแวะข้างทางหน่อยซื้อหอยแมลงผู้หอยแครง
หอยเนี่ยสี่ร้อยนะคะลงไปติดเครื่องไว้ประตูก็ไม่ล็อก
ซื้อหอยสิบนาทีกลับมาที่รถทองคำหาย
คือเขาเก็บเป็นสร้อยข้อมือทองคำไว้ในกระเป๋า
แล้วก็วางกระเป๋าเอาไว้บนเบาะที่นั่งคุณ ภาคภูมิคนร้ายเนี่ย ครับ
รื้อกระเป๋าเอาสร้อยทองคำไปเป็นสร้อยข้อมือนะคะ

มันไม่ค่อยสนใจผมก็เลยพอดีผม ขับรถอยู่สาแก้วนะครับ นี่ไงคิดว่าเป็นรถพ่วงมันคงไม่ค่อยสนใจ
ไม่น่าจะมีของมีค่าอะไรเออมันรู้ได้ไงว่ามีทองคำอยู่ในรถ
พวกนี้คงมาจ้องดูเห็นรถจอดอยู่ไม่มีคนก็ชะงงเฉง้อดู
เห็นมีกระเป๋า น่าจะเพราะเห็นกระเป๋าวางไง
ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่างมีเงินมีอะไรอย่างนี้ไงเนอะ
ลองเปิดประตูดูซิอ้าวประตูไม่ล็อกอีกอ้าวเห็นในกระเป๋ามีทองก็ไปเลย
จริงวางกระเป๋าไว้ในรถนะมันส่องเห็นไงว่าอะไรวางอยู่บ้าง
ไอ้แก๊งทุบกระจกรถเอาของนี่ก็คือก็ส่องก่อนไง
เห็นมีกระเป๋าเห็นมีอะไรในรถก็เอาเลยไง
คุณพี่ประมูลเนี่ยบอกว่าเสียดายเนี่ยเสียดายสร้อยข้อมือทองคำที่หายไปนะคะ
ก็เนี่ยแป๊บเดียวสิบนาทีก็ตัดเพาะเหมือนกันนะ
บอกว่าโอ้โหสังคมไทยตอนนี้อยู่ยากจริงเผลอไม่ได้
ซื้อหอยแป๊บเดียวหอยสี่ร้อยศูนย์ทองไปมูลค่าสองหมื่นกว่าบาท ครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดให้นะคะเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ